คุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่ชนบุรีค่ะ
พอเป็นถุงดำเนี่ยเวลาแกะดูมันก็กล้ากลัวแล้วล่ะ
พอแกะออกมาก็เป็นอย่างที่คิดจริงนะคะ
เป็นศพเด็กทารกอายุเก้าเดือนเท่านั้นเองค่ะ
สันนิษฐานเบื้องต้นก็คิดว่าแม่เนี่ยอาจจะเป็นพนักงานโรงงานนะคะ
หรือไม่ก็เป็นวัยรุ่นที่ตั้งคันไม่พร้อม
แล้วก็สุดท้ายก็ต้องลงเอยด้วยการเอาเด็กมาทิ้งแบบนี้
เจ้าหน้าที่กู้ภัยศิลธรรมสมาคมบ้านบึง
นำศพเด็กทารกเพศหญิงอายุประมาณเก้าเดือน
ส่งไปที่โรงพยาบาลหนองใหญ่ในจังหวัดชนบุรี
เพื่อชนะสูตรพลิกศพหาสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
โดยศพนี้เนี่ยพนักงานเก็บขยะของเทศบาลหนองใหญ่ไปเจอเข้า
ขณะกำลังคัดแยกขยะอยู่ที่บริเวณบ่อขยะเทศบาลหนองใหญ่
ก็เลยรีบโทรศัพท์ให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
เจ้าหน้าที่เดินทางมาตรวจสอบทั้งตำรวจภูทรหนองใหญ่

ศพเด็กทารกรายนี้เนี่ยผิวขาว

ว่าน่าจะเสียชีวิตมาประมาณยี่สิบชั่วโมงแล้วนะคะ
เรื่องต้นตำรวจก็สันนิษฐานว่าแม่เด็กเนี่ย
อาจจะเป็นพนักงานโรงงานแห่งหนึ่งในพื้นที่
หรือไม่ก็เป็นวัยรุ่นที่ตั้งคันแบบไม่พร้อม
หรือไม่พร้อมที่จะเลี้ยงดูลูกด้วยประการใดทั้งปวงนะคะ

หรือไม่ก็เอาเด็กมาทิ้งแบบนี้

แล้วก็ติดตามแม่เด็กมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ